เรื่องพัสดุปริศนากันหน่อยนะคะตำรวจปปศค่ะ
เขาไปพบวัสดุพัสดุต้องสงสัยส่งมาจากประเทศเบลเยี่ยม
ระบุปลายทางเลยนะระบุว่าเป็นชื่อของนางสาวสุนิสา
อายุสิบห้าปีอยู่ในพื้นที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
คือตำรวจได้พัสดุนี้มาแกะออกมาข้างในมันเป็นยาเสพติด
ทีนี้ก็ต้องไปตามหาแหละว่าชื่อผู้รับเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่พบในกล่องนี้หรือเปล่า
ก็คือการออกหมายเรียกไปที่นางสาวสุนิสา
คุณแม่เปิดจดหมายดูเอ้าชื่อลูกแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ยังไง
ตกใจมากเลยค่ะบอกให้ผู้ใหญ่บ้านพาไปร้องต่อศูนย์ดำรงธรรม
ผู้ใหญ่บ้านก็คือนายมังกรบุญกุศลไปเลยค่ะพาสองแม่ลูกไปเลยนะคะ
คุณแม่ชื่อว่านางบุภางามนามดีอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะส่วนลูกสาว
ซึ่งเป็นชื่อที่ถูกระบุในการเป็นผู้รับของพัสดุปริศนาก็คือนางสาวสุนิสาอายุ สิบห้า ปีค่ะ
แห่งชาติค่ะเรียกสองแม่ลูกคนนี้เข้าให้ปากคำที่กองบังคับการตำรวจปราบรามยาเสพติดสี่
วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะเพราะอะไรเพราะว่าไปพบพัสดุ
ซึ่งข้างในมียาอี สี่พันหกร้อย เมตร
ระบุชื่อนางสาวสุนิสาเป็นคนรับ
และสถานที่รับก็คือห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่สมุทรปราการ

ซึ่งเธอก็ยืนยันว่าเธออยู่ที่ขอนแก่น
แล้วจะไปอยู่ที่สมุทรประการได้อย่างไร

เดินทางไปรับหมายเรียกที่สพน้ำพองขอนแก่น
พอเปิดออกดูคุณแม่ตกใจมากค่ะ
มาทราบว่าพัสดุที่ส่งมาเนี่ยมันมียาอีจำนวนดังกล่าว
ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามตำรวจที่เขาออกหมายเรียก
ตำรวจมันเรื่องเป็นยังไงมายังไงคะเนี่ยตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าพัสดุที่ส่งมามันส่งมาจากเบลเยียมแต่ไม่มีผู้รับก็เลยเปิดดูอ้าวข้างในมันเป็นยาอี เมื่อสองแม่ลูกได้ยิน
แบบนี้เธอก็ยืนยันไปที่ต้นสายปลายสายก็คือตำรวจเนี่ยนะคะ
บอกว่าไม่เคยเดินทางออกจากพื้นที่เลยนะ
อยู่น้ำพองขอนแก่นจะไปทำไมที่สมุทรปราการ
ปกติทำสวนทำไร่อยู่ที่อำเภอน้ำพองขอนแก่น
เธอก็เลยเกิดความกังวลใจว่าจะได้รับโทษทางกฎหมาย
ทุกข์ใจเป็นอย่างมากนะคะ ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ที่สพน้ำพองก่อนที่จะมาปรึกษาต่อที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านที่พาสองแม่ลูกนี้ไปหน่อยค่ะ
นี่ บ่เคยออกจากบ้านจักเที่ย นะ ยืนยันว่าบ่เคยไปสมุทรปราการ บ่ครับบ่เคยไปไปบ่ถือดอกซุ่มบ่ไปบ่เปลี่ยน นี่ก็ ลูกหลานสาวนี่ก็ค่าเรียนหนังสืออยู่เนาะ ปิดเทอมก็บ่ไปไสจักเที่ยก็อยู่แต่บ้าน เขาบอกว่าน้องอายุสิบห้าปีที่ระบุว่าเป็นผู้รับเนี่ย
ก็เรียนหนังสืออยู่จะไปที่ไหนมาไหนได้ยังไงเนี่ยนะคะ
แนะนำเบื้องต้นแบบนี้ให้เดินทางไปปรึกษากับตำรวจ
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่นะคะ
เจ้าของพื้นที่แล้วก็ให้เดินทางไปพบกับตำรวจตามหมายเรียกซะ
ไปให้ปากคำและก็ถือว่าเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจอีกด้วยค่ะ
ใครที่มีชื่อปรากฏในพัสดุแบบนี้ปรึกษาตำรวจดีที่สุดนะ คะ ใช่ ค่ะ